โอเคขอบอกก่อนตรงนี้เลยนะคะว่าจริง
งานวันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แพลนเลยว่าจะเจอสื่อมวลชนเยอะขนาดนี้นะคะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ทุกคนที่เชื่อว่ามาก็ด้วยความเป็นห่วงด้วยนะคะ
เพราะว่าเพราะว่าตัวหญิงเองก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอสื่อที่ไหนนะคะ
ก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าหญิงไม่ใช่มือที่สามนะคะ
คุยในระหว่างทางที่เขายังยังไม่ได้แยกทางกันนะคะ
คือเป็นฝั่งที่พี่ผู้ชายเขาเป็นคนติดต่อหญิงมาเอง
ดังนั้นหญิงขอพูดตรงนี้ว่าหญิงไม่ใช่มือที่สามแน่นอนค่ะ
รู้จากปากเขาค่ะใช่ค่ะ

เขาเคลียร์จบแล้วค่ะใช่เขาแยกทางกันแล้วค่ะ
จริงรู้สึกแย่ไหมคนมามองว่าเป็นมือที่สาม
ก็จริงเราก็รู้สึกแย่ค่ะแต่ว่าในส่วนนั้นเราก็คงห้ามความคิดคนไม่ได้
แต่สิ่งหนึ่งที่หญิงอยากจะบอกคือหญิงอยากให้ลองพิจารณาตัวเองดู
จริงอยากมองให้เวลามีปัญหาอะไรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของเรา
หรือเรื่องของอื่นที่เข้ามากระทบเราอยากให้พิจารณาตัวเองดูว่าเฮ้ยเราคิดยังไง
คือถ้าเรามองแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังอยากให้โอกาสในการที่ใครสักคน
ตัวละครในเรื่องนี้ออกมาพูดหรืออธิบายความเป็นจริง
ลองให้โอกาสเขาดูไหมไม่ใช่ว่าการตัดสินคนเราตัดสินจากสิ่งแวดล้อมเรา
หรือว่าตัดสินจากความรู้สึกเราเพียงอย่างเดียว
หญิงอยากให้มองมองให้กว้างกว่านั้นซึ่งมันก็มีหลายคนค่ะที่พร้อมที่จะรอฟัง
พร้อมที่จะให้กำลังใจซึ่งณวันนี้ก็ได้คำยืนยันจากหญิงแล้วว่าหญิงคงไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าตลอดระยะเวลาในการทำงานในวงการมาหญิงก็พูดความจริงมาตลอดนะคะ
ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หญิงยืนยันแล้วก็ขอพูดความจริงตรง
เราเริ่มต้นความสัมพันธ์กันมาเมื่อไหร่คะ
โหประมาณปลายปลายเมษาค่ะ
จริงก็เหมือนณวันนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นความเป็นพี่น้องยังคุยกันแล้วก็เหมือนแฮงเอาท์เป็นกลุ่มนะคะ
เพราะว่าจริงเราเริ่มต้นจากความสัมพันธ์เป็นพี่น้องมาก่อนแล้วก็ หยุดกันไปได้ประมาณนั้นอย่างที่หญิงบอก
แล้วก็พี่เขาติดต่อกลับมาแล้วก็เพิ่งเริ่มความสัมพันธ์กลับมาคุยกันเรียกว่าศึกษากันใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเมษา
คุยกันตลอดจริงต้องขอขอบคุณนอกเหนือจากตัวพี่ตุลเอง
ครอบครัวพี่ตุลต้องขอบคุณพี่เหมียวด้วยที่ออกมายืนยัน
คือถ้าทุกคนไม่ช่วยกันยืนยันทุกคนก็เหมือนเหมือนเห็นเราเป็นน้องอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยยืนยัน
แล้วก็อยากจะฝากไปบอกหลายคนที่คอมเมนต์คือได้อ่านหมดนะ
เพจเลยก็ได้อ่านหมดนะคะมีทั้งกำลังใจบ้างมีทั้งเข้าใจผิดบ้าง
คือหญิงไม่ว่าแล้วหญิงก็ไม่ได้โกรธอะไร
แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดกับตัวหญิงเพียงอย่างเดียว

อยากให้ลองตั้งสติแล้วก็ลองฟังเหตุผลของแต่ละฝ่ายก่อน

ตุลว่าไงบ้างคะโดนข่าวค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าในมุมของเขาเขาก็พิสูจน์หลายอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ที่เป็นข่าวเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ค่อนข้างพิสูจน์ในมุมความเป็นสุภาพบุรุษของเขาอะไร

เราก็ต้องขอบคุณในมุมของเราที่เขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองในหลายเรื่อง

เขาก็ขอโทษค่ะที่เรื่องราวมันต้องเริ่มต้นแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเราเข้าใจว่าสิ่งหนึ่งคือในเมื่อเหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว

มันก็ไม่แปลกที่จะมีคนคิดไปต่างนานา
แต่ว่าความจริงมันก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำ
เมื่อมันเอาท์แล้วมันก็จบแล้วมันก็เคลียร์
แม่ก็เป็นห่วงอะค่ะแต่ว่ามันอยู่ในพื้นฐานของหญิงหญิงหญิง

ดังนั้นเราเมื่อเรายืนอยู่ในความดีเราจะไม่กลัว
เพราะฉะนั้นหญิงก็แค่รอเวลาว่าหญิงอยากพูดทีเดียวเราก็จบไปเลย
เพราะว่าหญิงไม่อยากที่จะไปแบบอะอันนั้นโทรมาขอโฟนอิน
อันนี้คือมันพูดหลายครั้งสื่อสารมันเปลี่ยนกันไปได้
ดังนั้นก็เลยคิดว่าตอนแรกเนี่ยจะมีอีเวนต์สิ้นเดือน
ก็ตั้งใจว่าน่าจะเจอพี่ตอนสิ้นเดือนแล้วก็ทีเดียวจบเลย
เพราะว่าอย่างที่รู้กันตั้งแต่ข่าวออกมาหญิงก็แทบจะไม่ให้ข่าวอะไรเลย
เพราะหญิงรู้สึกว่าหญิงเป็นคนที่หญิงพูดครั้งเดียวแล้วจบอะไรอย่างนี้
กับพี่เหมียวเองคือเราก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากัน
มีปัญหาค่ะแต่ว่าส่วนตัวเราไม่ได้สนิทกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยทำงานด้วยกัน
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยที่ออกมายืนยัน
แล้วก็ความสัมพันธ์ของเขาสองคนที่จบกันไป

อันนั้นหญิงไม่รู้แล้วก็ไม่ขอพูดถึงนะคะ
แล้วก็อาจจะเป็นความไม่เข้าใจของคนสองคนจริง
แต่ว่าหญิงขอยืนยันในส่วนของหญิงตรงนี้
ว่าหญิงเข้ามาหลังจากที่เขาเลิกรากับเราจริง
และคนที่เข้าไปหาไม่ใช่หญิง
เป็นฝ่ายที่พี่ตุ๋นเหมือนกับเหมือนกับอินบล็อกมาขอโทษ

ก็ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าตอนนี้นะตอนนี้เราก็

แล้วก็กลับมาเรียนรู้กันอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ

แปดปีที่ผ่านมาต่างคนต่างก็ไปเจอเรื่องราว

เรื่องราวต่างทำให้เราเติบโตไปตามวัยอะไรอย่างนี้

เรียกว่าเราเคยคบกันเมื่อหกปีที่แล้วใช้คำนี้ได้ไหมคะ

งงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขา
เขาจำเป็นที่จะต้องขอโทษจำเป็นที่ต้องเคลียร์แล้ว
ที่เขาเลือกที่จะที่จะไปในวันนั้นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยังไม่ได้เคลียร์ซึ่ง
ห่างกันไปแล้วมันคือจบแล้วต่างคนต่างมีชีวิต
หญิงก็ไม่เคยเข้าไปวุ่นวายอะไร
แล้วค่ะใช่ค่ะเคลียร์เนอะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ